คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐก็พูดเรื่องนี้แต่ไปพูดที่ระยองนะ
เขาพาผู้สมัครไปรับสมัครเลือกตั้งซ่อม
พูดเรื่องของการปรับเบี้ยผู้สูงอายุแหละครับ
บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ต้องสื่อสารที่ชัดเจน
เพราะว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย
มีแต่ต้องเพิ่มงบประมาณไม่ใช่ตัดงบประมาณ
ผู้สูงอายุ สิบเอ็ด ล้านคนใช้งบประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท

ผู้สูงอายุมีความกังวลและยกเรื่องการ
ซื้อเรือดำน้ำมาเปรียบเทียบด้วย
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหน่อย
ถึงรายละเอียดทั้งหมดว่าใช้งบประมาณและมีหลักเกณฑ์อย่างไร
นะครับนายพิธากล่าวทิ้งท้ายนะครับว่า
การเอาความรู้สึกของคนเป็นรัฐมนตรีว่ามีบำนานเท่าไหร่
แล้วเอาไปตัดสินแทนประชาชนเป็นวิธีการคิดที่ที่ยังไง

ตัดสินแทนคนพี่น้องชาวระยองพี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาแทนเขาชะเมาแทน
เนี่ยมันเป็นวิธีกระบวนการคิดที่ถูกต้องไหมแล้วกระบวนการในการตัดสินใจว่าจะทำให้ไม่
ตกหล่นทำยังไง แล้วเกณฑ์ที่จะบอกว่าจนไม่จนคืออะไร เอาล่ะมาดูช่วงของการรับสมัครเลือกตั้งซ่อมกันบ้างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
กับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก็พาไปเลย
พาใครอะพงศธรสอนเพชรนรินครับหรือว่าโย
ผู้สมัครสอสอพักเก้าไกลไปสมัครรับเลือกตั้งซ่อมสมาชิก
สภาพผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดระยอง
โดยมีผู้สนับสนุนมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากครับ
ช่วงเช้ามีเพียงนายพงศธรมาสมัครเพียงคนเดียว
พอทำตามขั้นตอนเสร็จปั๊บอ้าวคุณก็เอาเบอร์หนึ่งไปโดยปริยายครับ
นายพิธาเนี่ยมั่นใจเกินร้อยว่าประชาชน
ยังไว้วางใจพักก้าวไกลและจะลงพื้นที่นะครับ
ช่วยนายพงศกรหาเสียงอย่างเต็มที่นะครับ
ก็ขอเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
วันที่สิบกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากพาผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมนะครับ

โอ้โหผู้สนับสนุนที่มารอเชียร์ครับ
เอาหมวกมาให้เซ็นเอาผ้าสีส้มมาให้เซ็น
อยากจะขอลายเซ็นต์จังหวะนั้นจังหวะนั้น
คุณผู้ชมครับมีคนส่งอะไรให้คุณพิธาไปดูหน่อยฮะ

เห็นไหมครับถ้าไม่เห็นเบิร์ตไม่บอกครับ

มีเรื่องเลยนะนี่ถ้าเบิร์ตไม่บอกมีเรื่องเลยนะ

ซึ่งเกี่ยวอะไรทำไมเอาเลขนี้
คุณผู้ชมครับห้ากันยายนนี้นะครับ
คุณพิธาจะอายุครบสี่สิบสามปีนะฮะ

ลอตเตอรี่คู่นี้นะครับมาจากผู้สนับสนุนนะครับ
ที่มารอขอลายเซ็นมาเซลฟี่กับคุณพิธานี่แหละ
จังหวะนั้นมีคนส่งลอตเตอรี่สองฉบับนี้ให้
ซึ่งสร้างความฮือฮาชาวบ้านกองเชียร์ที่อยู่แถวนั้นจด
จดจดจดก่อนจดนะจดกันตั้งแต่
คือเขาคาดกันว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่

จากนั้นคุณพิธาและนายพงศธรนะครับ
สมัครพักเก้าไกลก็ขึ้นรถแห่
แห่ไปรอบตลาดตลาดแกลงครับคุณผู้ชม
แล้วประชาชนก็มายืนรอนะครับ
ฝั่งถนนมาโบกมือให้นะครับเอาของฝากมาให้
หลังจากขึ้นรถแห่รอบตลาดแล้วเขาก็เดินทางกลับ
แต่คุณผู้ชมมีอีกเรื่องหนึ่ง
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงคุณพิธานะครับ

วันพรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูลนะครับ
ที่นัดพิจารณากรณีเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำเนี่ย

ส่วนกรกตเนี่ยนะครับจะเรียกนายพิธาไปสอบเพิ่มเนี่ย
หลังจากคณะกรรมการไต่สวนเสนอให้ยกคำร้อง

เรื่องรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ
แต่ลงสมัครเลือกตั้งคุณผู้ชมจำได้นะครับ

เขาต้องการทวงความยุติธรรม
เพื่อจะเดินหน้าทำงานต่อฟังเสียงพิธาครับ พวกนี้น่าจะแบ่งเป็นสองขยักว่าจะรับไม่
รับแล้วก็ชะลอชะลอไม่ชะลอในส่วนของเราก็คงต้องต้องติดตามในกระบวนการ ยังยืนยันคำเดิมว่ามีขบวนการที่จะฟื้นคืนชีพ นะครับบริษัทไอทีวีที่ปิดไปเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากที่จะ ทวงคืนความยุติธรรม
โดยเร็วนะครับเพราะว่าอยากจะกลับไปทำงาน
ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากจะช่วยกันแก้ไขปัญหา

ในส่วนตรงนี้เนี่ยเมื่อวานออกมาสองอัน
นะครับก็คือมีการยกคำร้องของกกตชุดหนึ่ง.

ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าอีกอีก
อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ส่งสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
สำนวนนะครับกกนมีมติขอดูสำนวนของชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะสำหรับประเด็นมาตราหนึ่ง
ที่ทางกรรมการไต่สวนและสืบสวนของกกตมีมติให้ยกคำร้องเนี่ยนะคะ
ก็วันนี้เช่นเดียวกันพอพูดถึงประเด็นนี้นะคะ
คุณพิทาเองก็ตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของกกตด้วยนะคะ
ว่าแบบนี้เป็นธรรมกับตนเองหรือเปล่า
โดยเฉพาะการเสนอสารรัฐธรรมนูลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เป็นการจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่
แต่เพิ่งมาร้องเรียนตอนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูลก่อนหน้าการเสนอชื่อตนเอง
รัฐสภาไม่กี่วัน
ทั้งที่มีหลักฐานความผิดปกติมากมาย
ซึ่งเลิกกิจการสื่อไปนานกว่าสิบปีกลับมาเป็นหุ้นสื่อให้ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อมีข่าวว่าคณะกรรมการสืบสวน
ของกรกตมีมติว่าตนเองไม่ผิด
ก็เลยมีคำถามถึงกรกตสองข้อ
เนี่ยค่ะข้อหนึ่งกรกตนั้นละเลยข้อเท็จจริง
ที่คณะกรรมการสืบสวนพิจารณาและละเลยแนวคำวินิจฉัย
ของสารรัฐธรรมนูญว่าบริษัทใดเป็นสื่อหรือไม่
เพราะถึงแม้ว่ากรกตจะอ้างว่าการพิจารณา
ของคณะกรรมการสืบสวนนั้นเป็นคนละกระบวนการ
กับการยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
แต่ว่าคณะกรรมการสืบสวนเห็นข้อเท็จจริงแล้วว่า

แต่กรกตกลับยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
และสารรัฐธรรมนูลก็เคยวางหลักเกณฑ์เอาไว้แล้ว
ว่าบริษัทใดเป็นสื่อหรือไม่
นี่คือการท้วงถามของคุณพิธานะคะ
อีกข้อหนึ่งก็คือกรกตนั้นสั่งให้ตนเองหยุดปฏิบัติหน้าที่สส.
ทั้งที่มีหลักฐานว่าไอทีวีไม่ใช่สื่อ
อันนี้ถือว่าเป็นธรรมหรือไม่นะครับ
เพราะว่ามติของคณะกรรมการสืบสวน
ที่ว่าหุ้นไอทีวีนั้นไม่ใช่หุ้นสื่อ
อดคล้องกับแนวคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูล
แล้วก็มีเอกสารงบการเงินของบริษัทไอทีวี
และบริษัทอินทัชซึ่งเป็นบริษัทแม่
ชัดเจนว่าไอทีวีหยุดประกอบกิจการสื่อไปแล้ว
รวมถึงคดีถือหุ้นสื่อของสสหกสิบคน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากคดีคุณธนาธรเนี่ยนะคะ
สารก็ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่าในคดีของตนเองนั้นกลับสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นคำถามสองข้อนี้คุณพิธาก็ถามกลับ
แล้วก็ขอให้สังคมพิจารณาว่านี่คือความเป็นธรรมหรือไม่ค่ะ